พาไปที่พิจิตรครับคุณผู้ชมหน้าห้างสรรพสินค้าในตัวเมือง
ห้างดังเลยนะ คนก็จับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งกัน ค่ะ
ตกใจกันมีผู้หญิงอายุน่าจะสักสี่สิบกว่า
แก้ผ้าล่อนจ้อนเลยฮะ ท่าทีคลุ้มคลั่งด้วย เฮ้ย

กรีดร้องแล้วก็เลิกผ้าขึ้นหมดเลยค่ะ
ขนาดหนุ่มรายเดอร์นะจะเอาผ้าปูโต๊ะไปคลุมให้ฮะ ไม่เอา

ไประงับเหตุผู้หญิงคนนี้อายุน่าจะสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
ลักษณะคล้ายคนเมาหรือไม่ก็สติไม่ดีนี่แหละคุณผู้ชม
ถอดเสื้อผ้าถอดกางเกงเดินแก้ผ้าล่อนจ้อน
อยู่หน้าห้างชื่อดังกลางเมืองพิจิตรครับ
เอะอะโวยวายคว่างปลาสิ่งของไปทั่วเลยนะ
ทำกลางลูกค้าที่มาช้อปปิ้งอยู่แถวนั้นก็เยอะอยู่
เจ้าหน้าที่ผู้หญิงของหน่วยกู้ชีพกู้ภัยโรงพยาบาลพิจิตรครับ
ก็ช่วยกันเกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จครับ
กลัวว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะอุจาดสายตาคนที่พบเห็นนะ

ตำรวจตัดสินใจชาร์จเลยฮะ เข้าชาร์จตัวจากด้านหลังครับ
แล้วก็ช่วยกันนี่เรียบร้อยแล้ว
จับผู้หญิงไว้ได้แล้วก็ส่งไปโรงพยาบาลพิจิตร

ก็ลองไปสอบสวนดูทราบว่าก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดไว้
เข้าไปเดินในห้างอยู่แป๊บหนึ่งก็ตะโกนโวยวาย
ไปถอดเสื้อผ้าออกหมดเลยอะรปภก็เลยไล่ออกมาข้างนอกครับ
ดูไปดูมาอ้าวเจอถุงพลาสติกใส่อะไรรู้ไหมฮะเหล้าขาวอยู่หนึ่งขวดครับ
มีเบียร์หนึ่งกระป๋องแล้วก็กระเป๋าใส่เงินห้าร้อยบาท
บัตรประชาชนไม่มีบัตรผู้ป่วยไม่มี
แต่เท่าที่ทราบก็คือเธอเป็นชาวบ้านหมู่บ้านตำบลปากทางอำเภอเมืองพิจิตร
ก็เลยมีการติดต่อญาติให้มานำตัวกลับไปแล้วก็จะหาสาเหตุที่เกิดขึ้น
ว่าเอ๊ะเธอเป็นอะไรกันแน่เผื่อจะต้องส่งตัวไปบำบัดรักษา
ไม่ให้มาก่อเหตุวุ่นวายแบบนี้อีกนะครับ